ที่ตอนนี้ก็ถือว่าดังมากในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่เชียงราย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาประกาศตัวออกมาเลยนะ

เขาไม่อยากเห็นความไม่ถูกต้องในสังคม

เขาต้องจัดการอะไรสักอย่างเมื่อตัวเขาเองไปที่ห้างแห่งนี้
แล้วไปพบว่ามีคนขับรถกระบะคันหนึ่ง
เอารถมาจอดที่จอดรถคนพิการ

เขาบอกแบบนี้มันไม่ถูกต้อง

ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่สังคม
และต้องสั่งสอนคนขับรถคันนี้

ทุบกระจกรถคันนี้ด้วยตัวเองถือเป็นการสั่งสอน
แต่เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลที่เห็นคลิปแล้ว

พีรพงศ์อมรพิษเป็นผู้ไลฟ์ลงเฟซบุ๊ก
หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขาได้ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้กับครอบครัว

เขาก็เห็นรถกระบะคันหนึ่ง
มีผู้ชายและมีผู้หญิงจอดตรงที่จอดรถคนพิการ
จากนั้นก็เดินลงมาจากรถ
ตัวของคนที่ถ่ายคลิปเขาก็เห็นแล้วนะ
บอกทำไมถึงไปแย่งจอดในที่คนพิการ
ทั้งที่ผู้หญิงและผู้ชายคู่นั้นที่ขับรถกระบะมา
ก็สูงยาวเข่าดีเดินเหินก็ปกติ

ท้องก็ไม่ ท้อง แล้ว มาจอด ตรงนี้ได้อย่างไรผมประกาศชั่วโมงกว่าแล้วประกาศ
บอกว่าเขาก็ไปให้ประชาสัมพันธ์ประกาศแล้วว่า
เจ้าของรถกระบะคันนี้ฟอร์ดสีขาวคันนี้ที่จอดทับที่คนพิการ

ก็บอกเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวอีกสิบนาที
ผมจะมาติดตามความคืบหน้านะ
ถ้ายังไม่มีใครมาเลื่อนรถผมทุบรถคันนี้แน่

เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ประกาศตามหาผู้หญิงผู้ชายคู่นี้

คนถ่ายคลิปก็ไปนั่งกินสุกี้กับครอบครัว
และสิบนาทีจริงเขาก็เดินมาตรวจตราอีก
ปรากฏว่าก็ไม่มีใครมาเลื่อนรถ
เขาก็ไปแจ้งประชาสัมพันธ์อีกประชาสัมพันธ์ก็ประกาศอีก
และสิบนาทีต่อมาปรากฏว่าไม่มีใครมาเลื่อนรถอีก
เขาเลยตัดสินใจทุบกระจกรถของชายหญิงคู่นี้ซะเลยเนี่ย
ทุบแบบนี้ และหลังจากนั้นชายหญิงคู่นี้
คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วนะฮะเขาเดินมาที่รถ
มีการเจรจาพูดคุยกันว่า
ใครเป็นคนทุบกระจกรถของผม
คนถ่ายคลิปบอกผมเอง เพราะว่าคุณเนี่ยมาจอดรถทับที่คนพิการ
ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของคุณ
ผมต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่สังคม
ท้ายที่สุดพอคลิปออกไปเผยแพร่ออกไป

ฟังเสียงเขาหน่อยไหม ว่าเขาต้องการอะไร ดีค่ะ
เกิดความเป็นธรรมในสังคมนะครับ
ถ้าเกิดมีคนจะจอดที่คนพิการ
หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่าจะโดนทุบรถไหม
แล้วถ้าโดนทุบรถแล้วเนี่ยโดนประนามซ้ำสองอีกมันไม่คุ้มเลย
คือต่อไปนี้ก็คือ ถ้าใครจอดเนี่ยก็ขอให้ ทุบได้ทุบเลยครับ
แล้วก็แล้วก็ทำแบบนี้ครับผมเชื่อว่าต่อไปถ้าทำแบบนี้เรื่อยเนี่ย
ก็จะไม่มีใครกล้ามาจอดในที่คนพิการโดยที่ไม่ใช่คนพิการ
ถึงแม้น้องเขาจะทำแบบนั้นผมก็ไม่อยากให้สังคมไปประนามอะไร
ให้อภัยได้ก็ให้อภัยเพราะผมก็ขอโทษน้องเขาด้วยที่
ทำให้ครอบครัวน้องเขาเดือดร้อน แล้วก็แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงที่
ที่จะแก้ปัญหานี้ของสังคม โดยที่ ไม่ให้ใครเดือดร้อนเลย
คือการแก้ปัญหาของเขาตรงนี้แล้วก็โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะบอกว่าจริงแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะ
คุณไปทุบรถคนอื่นไม่ได้ นี่แล้วยังให้สัมภาษณ์บอกว่า
เจอแบบนี้ทุบได้ทุบเลยเดี๋ยวนะคุณไม่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมาย

อย่างนี้ก่อนการไปทุบทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
คุณผิดกฎหมายแน่นอน ทำให้เสียทรัพย์
ทำให้เสียทรัพย์ เพราะ ฉะนั้นอาการที่คุณจะบอกว่าคนที่จะมาจอดรถตรงที่คนพิการที่เขาไม่ได้พิการ อ่า ฮะ
ก็ต้องระวังแล้วว่าตัวเองจะโดนทุบรถไหม
แต่ไอ้คนทุบคุณโดนแน่ไม่ต้องระวังเลย
คุณโดนทำให้เสียทรัพย์แน่นอนแล้วคุณโดนปรับด้วย
สวยเลยเป็นค่าซ่อมรถ สองหมื่น บาท
เป็นค่าเสียเวลาที่ทำให้เขาต้องไปเช่ารถอีก ห้าหมื่น บาท
เจรจากลายเกลี่ยกับคนทุบรถคนทุบรถยอมจ่ายหนึ่งหมื่นบาท
แต่คนทุบรถก็บอกว่าผมก็ยังเจ็บใจอยู่นะที่ผมต้องจ่ายให้
แต่ตำรวจก็ตักเตือนเขาเหมือนกันว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการไปทุบรถคนอื่น
คือไกลเกลี่ยยอมได้ที่หนึ่งหมื่นแต่ถ้าเขาฟ้องขึ้นมายังไงคุณก็ผิดเต็ม
เต็มนะเพราะฉะนั้นเอางี้นะกันคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าจริงแล้วห้างต้องมีมาตรการ
นี่คือหน้าที่ของห้างสรรพสินค้าและของสถานที่ที่ต้องมีมาตรการ
คุณจะล็อกล้อหรืออะไรก็ได้หรือให้เจ้าหน้าที่รอปภมาจัดการ
คุณทำได้อย่านิ่งเฉย